เมื่อกี้คนเขาส่งมือถือเข้ามาในมือถือ

จัดให้จัดให้ไปดูบรรยากาศ

ที่แรกค่ะพาไปที่วัดเขาพระทอง
จังหวัดนครศรีธรรมราช
เขามีพิธีบวงสรวงปลุกเสกหลวงทวดไอ้ไข่ หัวนโม ท้าวเวสสุวรรณ พระพิฆเนศ รุ่นสร้างโบสถ์นะคะ
มีอดีตรองผู้ว่าเมืองคอนไปเป็นประธานในพิธีด้วย
หลังเสร็จสิ้นพิธีชาวบ้านที่มาร่วมพิธีก็นำธนบัตรนะคะไปเสียบที่รูปปั้นของไอ้ไข่

บางคนเนี่ยก็นำเลขท้ายธนบัตรที่ที่นำไปเสียบเนี่ยนะคะ
ไปร่วมเสี่ยงโชคด้วยล่ะค่ะ ครับ เอาไปที่ชนบุรีครับ
ชาวบ้านหน้าพระธาตุมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งครับ
เพราะอะไรมีไอ้ไข่องค์ใหม่ครับมาเป็นที่ยึดเหนียวจิตใจครับ
องค์เก่าที่ขโมยนะมันก็ช่างขโมยไปคืออย่างนี้ครับ
ผู้นำท้องถิ่นเขาเลยรวมเงินกันสร้างองค์ใหม่มาแทน
เป็นรูปปั้นไอ้ไข่สีทองทั้งตัวเลยนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ใหญ่กว่าเดิมสูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับ
ทำจากทองเหลืองอย่างดีพอทำพิธีอันเชิญเสร็จเท่านั้น
แล้วก็ชาวบ้านปรีเข้าไปเลยครับไปรูปภาวนานะฮะ
ไอ้ไข่เอ้ยขอสามตัวนะงวดนี้นะฮะ
นะฮะตอนแรกตอนแรกก็จะไม่อ่านพอดีภาพมันได้นะฮะ

รอส่องเลขจากก้านทูบชุดแรกครับ
จากพิธีอันเชิญไอ้ไข่ปรากฏว่า

มองเห็นสามสี่สามกับสาม
เจ็ดนะคะ เออ เออ

มาแล้วครับเลขเด็ดจากสองกุมาร
คือกุมารน้องปิ่นกับกุมารน้องไข่

หลังวันครูคนก็ไปสิครับคุณผู้ชม

ส่องอ่างน้ำมนต์กันเห็นชัด

แล้วแต่ตาดีได้ตาร้าย

ดวงกันเอา ค่ะคุณผู้ชมเลยไปอีกนิดค่ะ เสี่ยงดวงกันเองนะฮะ
ไปที่วัดหัวทุ่งน้อยอยู่ในอำเภอคลองขลุงที่จังหวัดกำแพงเพชร
ชาวบ้านเนี่ยหอบประทัดหอบรูปปั้นไก่ชนไปแก้บนไอ้ไข่
เพราะว่างวดที่ผ่านมาเขารับโชคกันไปแบบหอมปากหอมคอนะคะ
วันนี้ก็เลยมาแก้บนมาส่องเลขเด็ดขอโชคกันต่อจากเลขปลายประทัดนะคะ
เอาไปเสี่ยงทายนี่แหละชัดเจนกันไปแบบนี้สามตัวนะคะ
บางคนเนี่ยแอบไปส่องดูเลขที่หลังของรูปปั้นไอ้ไข่ด้วยนะคะ
ส่วนใครจะมองเห็นเป็นเลขอะไรก็ตาใครตาคนนั้นค่ะ ครับ ครับ
ส่วนที่วัดเทพนิมิตรสว่างธรรมอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ครับ
มีชาวบ้านไปไหว้ขอโชคลาภจากรูปไม้แก่สลักไอ้ไข่เด็กวัดเทพครับ
ที่ทำพิธีบวงสวงแล้วก็เบิกเนธไปเมื่อ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา
โดยคนที่นำรูปไม้แกะสลักไอ้ไข่มาถวายวัดก็คือนางลมโชยบุญภา
หรือว่าเขาเรียกกันป้าเม้านะฮะป้าเม้านี่ถูกรางวัลได้เงินไปหลายแสนครับคุณผู้ชมครับ
ขณะที่ชาวบ้านก็ถูกรางวัลไปตามตามกันนะครับ
และเมื่อวานนี้ฮะป้าเม้ากับชาวบ้านก็พากันมาจุดทูปเสี่ยงทาย
แล้วก็ได้เลขก้านทูบนะครับเอาไปเสี่ยงดวงในวันนี้แหละ
วันนี้แหละ นี่ป้าเม้ายืนจ้องใหญ่เลยเนี่ย ไหนป้าเมาเห็นไหมฮะ

มาอีกแล้วค่ะเลขนี้มาสามข่าวแล้วนะคะ
คุณยายใจแล้วฟื้นมาแน่
เอาไปที่วัดศรีทรงธรรมหน่อยครับอำเภอหนองหานอุดรธานีนะฮะ
นักเสียงโชคแวะเวียนไปขอโชคลาภ
จากรูปปั้นไอ้ไข่รุ่นบันดาลทรัพย์นะฮะ
ทำกลางมาตรการคุมเข้มเรื่องของโควิดสิบเก้า
ชาวบ้านนะฮะคนที่เขาได้งวดที่แล้วก็ไปแก้บนไอ้ไข่นะฮะ
จุดประทัดเสี่ยงทายอีกหนึ่งหมื่นนัด
นำเลขปลายประทัดไปซื้อนะฮะ

แห่ไปรับแจกไข่ไก่ครับที่บ้านไอ้ไข่
ซึ่งเป็นบ้านของนางสาวลับทวันวงวิริยะ
หรือว่าหมอจี๊ดอายุสี่สิบสองปีเธอเป็นหมอดูออนไลน์ฮะ
หมอจี๊ดได้เล่าบอกว่ามีคนดวงดีที่ได้โชคได้ลาบ
สมใจเอาไข่ไก่สดเนี่ยนะครับมาแก้บนรูปหล่อไอ้ไข่
เยอะเลยหมื่นฟองนะครับ
จึงนำมาแจกให้ชาวบ้านในตะบนหนองกลางดง

หวังจะช่วยลดภาระด้านค่าครองชีพในช่วงโควิด สิบเก้า ด้วย

ยังเสี่ยงทายขอเลขเด็ดด้วยการล้วงลูกปิงปองในโหลนะครับ

เดี๋ยวลองดูกันด้วยตาของคุณผู้ชมเองนะฮะ ไหนฮะ

ปิงปองนะฮะนี่ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กเอาโชว์
ทันเห็นไหมทันเห็นไหม อะตามนั้นไป

ไปดูแผงลอตเตอรี่หน้าโรงเรียนบ้านสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ก็มีชาวบ้านไปเลือกซื้อลอตเตอรี่กันทั้งวันนะฮะ

จริงแล้วเนี่ยเห็นคนมาอย่างนี้คนน้อยนะขายไม่ค่อยดีเลย
แต่ก็มีชาวบ้านกว้านซื้อไปเลขห้าสิบหรือห้า

ผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุที่อำเภอชนแดนเพชรบูรณ์นะฮะ
บ้านเลขที่ห้าสิบอายุห้าสิบมีแบงค์ห้าสิบอยู่ข้าง
แล้วเขาเกิดเดือนห้าก็เลยชื่อพฤษภาคม

ชาวบ้านรู้ข่าวก็เอ้าซื้อซะหน่อยละกันเนอะนะฮะ
อีกหนึ่งเลขที่ขายดีคือเลขปีพศ
โอ้คนก็กว้านซื้อกันหมดเกลี้ยงเลยนะครับ
เอามาฝากกันครบถ้วนกระบวนความน่าจะพอแล้วมั้งฮะ

อิ่มหรือเปล่าพอหอมปากหอมคอนะคะ
ก็หยิบบรรยากาศมาให้ได้เห็นกันก็เสี่ยงโชคกันไปพอพอประมาณก็แล้วกันเนาะ